เปิดปากกับภาคภูมิ
ก็มายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมแล้วก็ติดตามคดี
จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะพี่

คือเราคนเราเราเคยรู้จักกันเนอะ

ไม่ได้มีการพูดคุย
หรือว่าถูกยั่วยุ

จริงๆมันจะมีเรื่องของ
ทางคนที่รู้จักเขาเนี่ย

ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์

วันเกรงเรื่องความไม่ปลอดภัยของเขามากรวมทั้งครอบครัวด้วย
รวมทั้งรุ่นน้องที่อยู่ด้วยกันในเหตุการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ
นี่เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของนายอำเภอในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วมีการทำร้ายกันแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้เขาต้องการมาร้องขอความเป็นธรรมทางคดี
หลังจากไปตามความคืบหน้าทางคดีมาที่โรงพักนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่สพบางศรีเมืองนะครับ
ผมก็เลยเชิญมาพูดคุยกัน
คนที่ถูกทำร้ายนะฮะตามในภาพเดี๋ยวจะพูดคุยกันนะครับ
คือคุณเป้นะฮะหรือว่าคุณโชธอนันต์เลิศฤทธิภูวดล
คุณเป้บางกรวยหรือว่าเสียเป้บางกรวยเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถเบนส์
อีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็ถูกทำร้ายพร้อมกันนะครับ
ชื่อคุณเบนส์จิรพัฒน์ศรีรัตน์นะฮะแล้วก็ทนายความที่มาช่วยเหลือทางด้านคดีนะครับ
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะครับทั้งสามท่านอยู่กับผมที่รายการนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมรู้จักอยู่แล้วนะฮะ
คุณเป้ครับแล้วก็คุณเบนส์นะครับอ้าว
วันนี้เห็นว่าไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพบางศรีเมืองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ในแง่ความคืบหน้าถือว่าคดีคืบหน้าไหม
ก็ตอนนี้ก็รอรอผลชนสูตรนะครับ แล้วก็ก็เจ้าที่โอเคครับเดินเอ่อตรงไปตรงมาครับ
หมายถึงผลบาดแผล อ่า ผลบาดแผลใช่ครับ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
แต่ที่เป็นห่วงก็คือเรื่องความไม่ปลอดภัย ใช่ครับ
คือคือตอนเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่เหตุเกิดมาครับ ก็จะมีคนในพื้นที่เราเนี่ย โทรมาโทรมาเตือนผม อืม ครับ
ว่าพี่เป้ช่วงนี้ไปไหนมาไหนระวังระวังหน่อยนะ
คือไม่ต้องไม่ต้องบอกเลยว่าที่เขาเตือนมาเนี่ยเพราะอะไร
และเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเพราะอะไร
คือทางนู้นไม่ใช่ทางนู้นหรอกคือเราในในในมุมของผู้เสียหายเนี่ย ครับ
เราเราหวั่นเกรงเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้ว
ความปลอดภัยเนี่ยคือเราทำธุรกิจในพื้นที่เราใช่ไหมครับ
แล้วเราก็มีน้องมีญาติมีครอบครัวเนี่ย
ซึ่งเราอีกส่วนหนึ่งคือผู้ก่อเหตุเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่เรา
แล้วตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ

ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพราะว่าข้อหาไม่มีเราส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติมขึ้น

ขอให้เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังก่อนกันแล้วกันนะครับ
คืนยี่สิบกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับห้าทุ่มครึ่ง

วันนั้นคืองานเลี้ยงใช่ไหมครับเป็นเป็น
เป็นงานเลี้ยงของผู้ใหญ่ครับ

ครับ อ่าก็มีผู้คนต่างๆมาเยอะแยะไปหมด

ผมก็ไปแสดงความยินดีด้วยแล้วก็แวะไปทักทายนะครับ
ก็ไปถึงได้ประมาณสี่ทุ่มห้า

แล้วก็เดินเข้าไปข้างในจังหวะประมาณสิบกว่านาทีเนี่ย
กว่าทีเราก็ออกจากข้างในร้านเนี่ยออกมาข้างด้านหน้าครับ

มาด้านหน้าแล้วก็มากับพี่คนหนึ่ง
ซึ่งเขาก็ออกมาสูบบุหรี่แล้วก็มาทักทายกันอย่างนี้ครับ
จังหวะที่เรากำลังจะเดินไปหาพี่คนเดี๋ยวนะครับ
อันนี้คือคือร้านเนี่ยมันจะมีสองชั้นใช่ไหม

ใครจะมาเดินอยู่ข้างนอกหรือว่าสูบบุหรี่อะไรก็ว่าไป

อันนี้คือทางมันจะเป็นด้านนอกคือทางเข้า
เดี๋ยวค่อยไปเอาเอาภาพวงจรปิดเดี๋ยวค่อยไล่ไปเอา
ขอเริ่มต้น อ่าคลิปตอนต้นก่อน ให้คุณเป้คุณเบนส์เล่าให้ฟังนะฮะ

เดี๋ยวขอเดี๋ยวหยุดภาพเอาไว้ก็ได้นะครับ
ก็คือจะมีคุณเป้กับคุณเบนส์

คือถ้าเกิดงานเนี่ยจะอยู่ด้านในขวามือ

ใช่ไหมเป็นเป็นห้องห้องจัดเลี้ยงข้างใน

ไม่อยู่ตอนตอนที่เราจะออกมาเนี่ยเราไม่เห็นเขาอยู่

ส่วนไอ้ภูมิหลังเรื่องเมียเรื่องเคยคำเมนต์อะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยว

หลังจากนั้นนะฮะ ยืนยืนกันอยู่นี่

เสื้อขาวคนนี้ชื่อคุณบอมใช่ไหม
ใช่ครับคือผมกำลังจะเดินมาหาพี่คนเสื้อแดง
เห็นไหมครับเสื้อแดงที่อยู่ตรงมุมด้านซ้ายครับ

จังหวะเดินมาเนี่ยบอมเดินขึ้นมาพอดีแล้วแล้วผมก็พอพอพอบอมเดินขึ้นมาเนี่ยผมก็ยิ้มทักทายเขา

ใช่ครับเคยรู้จักกันอยู่แล้วเราก็เจอหน้าเราก็สวัสดีครับแต่เราไม่คิดว่าว่าเขาอะจะมาใส่เราขนาดนั้นนะ

ของผมก็โดนโดนรวบไว้ก่อนเลยถ้าตามในคลิปอะครับก็คือผมโดนโดนดึงไม่ให้เข้าไปช่วยพี่เป้แต่ว่าก็เราก็พยายามที่จะกระโดดหาช่องที่จะไปดูพี่เราตลอดว่าเฮ้ยพี่เราเป็นยังไงบ้างพี่เราเป็นยังไงบ้างเงี้ยครับ
หมายถึงคนที่ดึงคือใครที่เขาวิ่งวิ่งกันไปเนี่ย
ใช่ครับในส่วนหนึ่งที่วิ่งเข้าไปแต่ว่าผมเนี่ยโดนโดนล็อกไว้ก่อนเลยถ้าสมมุติดูตามคลิปตอนแรกเลยคือจังหวะที่เขาต่อยปั้งแรกปั้งที่สองเนี่ยผมโดนล็อกเลย
เดี๋ยวขอดูกล้องอีกมุมหนึ่งมันจะมีอีกมุมหนึ่งนะฮะ

พอผมกระโดดเข้าไปขวางเนี่ยผมโดนล็อกเลยแป๊บเดียวเองตึ้ม
คือ คุณบอมเสื้อขาวเนี่ยเขาดึงคุณเป้ไปละ เสื้อขาว

ใช่ไหมส่วนคุณเบนส์เนี่ยก็จะมีคนที่อยู่ในงานเหล่านั้นอะ
ใช่ครับก็มามาล็อกตัวผมไม่เพื่อไม่ให้เข้าไปหาเพื่อไม่ให้เข้าไปใกล้ใกล้พี่เป้ เหมือนกับ เหมือนกับเขาจะจัดให้มัน
เขาเขาเขามากับคุณบอมคนที่เขามาล็อกคุณเบนส์นี่คือเขามากับบอมหรือว่า

ส่วนหนึ่งเป็นกาดส่วนหนึ่งมากับเขา
ก็คือก็มากันเพื่อไม่ให้มีเรื่องมีราว

แต่เอาละเบนส์ก็ถูกถูกล็อกตรงนั้นไป ถูกล็อกไป
แล้วก็ถ้าสมมุติตามกล้องวงจรปิดสุดท้ายเนี่ยกล้องมุมนี้นะครับ
ผมไปโดน ผมไปโดนพวกเขา ลุมทำร้ายข้างหน้า ข้างหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งครับผม

จังหวะที่พี่เป้ตอนที่เขาดันพี่เป้ออกจาก backdrop ไปแล้วเพื่อจะพาไปออกข้างหลัง
ผมเนี่ยโดนโดนหน้าประตูครับ

ก็โดนโดนตอนแรกโดนเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วก็โดนเข้าหน้าเข้าตานะครับแล้วก็มั่วแล้วผมก็กันตั้งการแล้ว ครับ

ของผมโดนประมาณสิบวิถ้าสมมุติดูในคลิปนะครับก็คือโดนประมาณสิบวินาทีที่โดนหลายคนประมาณสองสามคนนะครับ
แล้วเบ้นเป็นยังไงต่อ ก็ผมผมไม่ไม่ก็
ผมก็พยายามตั้งสติคือตอนนั้นมีพี่พี่เสื้อแดงที่พี่เป้จะเดินไปหาตอนแรกนั่นแหละครับเป็นคนดันผมเข้าไปในร้าน
แล้วก็เลยก็เลยหยุดหยุดกันที่เขาที่เขาทำผมเขาก็หยุดกัน

พื่อจะให้ผมกับพี่เป้ออกไปทางด้านหลัง จะไม่ให้ออกด้านหน้า เพราะว่าด้านหน้าพวกเขาอยู่เยอะมาก

แล้วตอนนั้นเบนส์ไปถึงตัวตัวของคุณเป้หรือยัง
ถึงแล้วครับหมายถึงว่าตอนที่พี่ตอนที่พี่เสื้อสีแดงคนนั้นดันเข้าไปหาผมผมก็ประกบพี่เป้ต่อ
ก็คือดูแล้วตอนนั้นก็คือพี่เป้แบบเลือดอาบ ไหลแล้ว
แสดงว่าคุณเป้ก็ระหว่างนั้นที่ถูกถูกคุณบอมเสื้อขาวดึงออกมาเนี่ยก็ถูกดันเข้าไปด้านในเหรอ

คุณเป้เป็นยังไงหลังจากถูกแยกคู่มา
ด้านด้านริมถนนตรงนั้นผมจะโดนตรงนั้นอะเยอะ ประมาณหลายหลายมัดอะครับ หลายมัดประมาณข้างละประมาณสองสามมัดอะ หมายถึงว่า
ไม่ใช่คุณบอมคนเดียวอย่างนั้นไม่ใช่ครับมีคนอื่นมาด้วยมีคนอื่นครับ
เดี๋ยวดูในในภาพนะครับ จะเห็นโต๊ะมุมซ้ายมือนะครับ เสื้อสีขาวครับ ด้านบนนะ
ด้านบนครับอันนั้นจะเป็นโต๊ะของเขาหมดเลยอืมนะครับอ่าพอมาถึงเราพยักหน้าให้
นู้นครับ ตรงริมด้านใน อ่าคุณบอมก็อ่าคุณเป้ก็ถูกดันดันดัน ใช่ใช่ครับ
คุณเป้โดนอะไรบ้างจำได้จำได้ไหมตอนนั้น โดนโดนหมัดนะครับ
โดนไปซ้ายโดนซ้ายโดนขวาเลยครับโดนซ้ายโดนขวา
คือจริงถ้าวันนั้นล้มผมบอกเลยว่าน่าจะไม่ได้
ไม่มีชีวิตกลับบ้านอะอืมคดีไม่ล้มโชคดีที่จังหวะว่าเราไม่ล้มนะครับ
ครับครับเราก็แบบพยายามม้วนตัวหาทางเอาตัวรอดที่แบบว่าไม่
ไม่ต้องมีคนล็อกแล้วก็ไม่ต้องมีคนแบบ เข้ามาชุนละมุนนะครับ
แล้วก็เอาตัวรอดตลอดนะครับตรงนั้นนะครับ แล้วก็พอมาถึงตรงหน้า
Backdrop เนี่ยยังไม่จบ คือยังมีคนมามาผลักมาผลัก
แบบว่ายังเอาเรื่องอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งผมบอกว่าผมไม่เกี่ยวแล้ว
ผมไม่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ยุ่งกับคุณ ตอนนั้นเราตะโกนพูดพูดครับ
ผมบอกว่าผมไม่ได้ยุ่งกับคุณนะผมไม่ได้มีอะไรกับคุณ
เขาก็บอกเขาก็ผลักผลักอยู่เรื่อยนะครับเขาแล้วเขาพูดอะไรไหม
เขาบอกอะไร เขาพูดเยอะเลยครับคือคือตอนตอนแรกเลยครับ
ที่เขากูกันเข้ามาลุมพี่เป้ครับก็ฝั่งทีมฝั่งเขา
เขาก็จะ ลุมพี่เป้ไปแล้วก็ตะโกนกันไปว่า
ทำบอมทำไมเป้ทำบอมทำไมซึ่งผมมาอยู่ตรงนั้น
ผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วผมก็เลยตะโกนบอกว่า
เป้ไม่ได้ทำอะไรเขาทำพี่ผมก็ทำพี่ผม
เสียงในคลิปอะครับคือเสียงผมเองที่ผมตะโกน
ผมพยายามตะโกนให้คนช่วยพี่ผมว่าในเมื่อผมเข้าไปไม่ได้
ผมก็บอกว่าเขาทำพี่ผมเขาทำพี่ผม
แล้วทีนี้พี่เป้ก็บอกผมไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ
ผมไม่ได้มีอะไรกับคุณอะไรฝั่งนู้นเขาก็จะเรียกเป้เป้
เขาตะโกนเรียกเป้เป้เขย่าเป้เป้แล้วคือแบบคือจริงผู้ใหญ่อยู่อะ
ก็ยังไม่หยุดเขย่าไม่หยุดเรียกแล้วก็มีคนอะ
เดินเข้ามาเสริมทั้งซ้ายทั้งขวาหลัง backdrop ครับ อืม แล้วห้องด้านในที่เขาจัดงานเลี้ยงกัน
เขาเขาออกมากันไหมเขารู้ไหมว่ามีเหตุ เอ่อรู้ตอนหลังครับ
ประมาณสักนาทีสองนาทีไปแล้วครับเขาถึงได้ออกมากันออกมา ออกมาห้ามครับ
คือล่าสุดเนี่ยทางทางคุณบอมเองเนี่ยเห็นมีรายงานว่าเขาบอกเขาก็จะแจ้งความกลับ
คุณเป้เหมือนกันเขาบอกเขาถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน ครับไม่เป็นไรครับ
เพราะผมผมก็คือจังหวะนั้นอะผมไม่รู้หรอกว่าคือผมมาถือแก้ววายอันเดียว อ่า
ไม่รู้ว่าจังหวะที่เขาเหวี่ยงผมไปอะผมก็ไม่รู้ว่า มือไม้เราเนี่ย
สัญชาติยานเราอะครับมันจะไปทางไหน แค่นั้นนะครับไม่มีมีแค่นั้นเอง
แล้วก็ไม่มีคือมีแค่นั้นแหละพี่เรื่องแค่มีแค่แค่ในในภาพวงจรปิดเลยครับ
สุดท้ายตรงเนี้ย จบลงยังไง สงบศึกลงยังไงไอ้ศึกไอ้ต่อยต่อยอะไรก็
คืนนั้นอะสงบศึกตรงที่ว่าเอ่อพี่เขาดันเข้ามาข้างในอืม
แล้วก็มีผู้ใหญ่พาออกหลังร้าน พาสองคนนี้ออกหลังร้าน กาดกับ
กาดกับพี่หุ้นส่วนร้านเจ้าของร้านเนาะเขาเป็นเขาเป็นคนดูแลร้านนะครับ
เขาจะดันผมกับพี่เป้กับพี่อีกคนนึงพี่นิวที่ไปด้วยกัน
ก็คือดันออกหลังร้านบอกไปเลยไปเลย แล้วซึ่งซึ่ง สามคนนี้อะไปออก
ผมอะจอดรถอยู่ตรงที่พวกเขานั่งกันเลย ผมก็จะเป็นคนเดียวที่จะต้อง
ออกหลังร้านเพื่อจะวิ่งไปหน้าร้านอ้อมที่จอดรถอยู่ริมถนนข้างหน้าร้านนะครับ
ครับแล้วก็รีบขึ้นรถเพื่อจะมารับพี่เป้ออกไปที่โรงพยาบาล
ก็ต้องไปเจอพวกเขาอีกเหรอ เกือบครับเกือบจะเจอผมก็ก็วิ่งอ้อมข้างนอกเลย อืม
อะคุณเป้เจ็บยังไงบ้างฮะบาดเจ็บที่ไปโรงพยาบาล มีที่แขนที่ที่ที่แขนนะครับ
ข้างข้างในรู้สึกว่าจะเป็นเก้าเข็มเอ่อประมาณยี่สิบกว่าเข็มครับที่ที่
แขนเนี่ยที่มือนะครับแล้วก็คิ้ว คิ้วเนี่ยสี่เข็มนะครับแล้วก็เบื้องต้น
เอ็กซาเรย์มาผลออกมาทีหลังเนี่ยคือจมูกแตก คือวันนี้ พรุ่งนี้ผ่าตัด
ผ่าจมูกใช่ครับพรุ่งนี้ผ่าตัดดัดกระดูกโอ้โห ผมบอกแล้วว่าคือถ้าทำคนเดียว
มันเป็นไปไม่ได้ นี่ใช่ไหมฟิล์มเอ็กซเรย์ เพิ่งออกมาวันนี้ ใช่ครับ เพิ่งออกมาเมื่อวานซืนครับ ฟิล์มซีที
พรุ่งนี้ต้องผ่าตัดเลย ใช่ครับ ทนายไพศาล ถือว่ายังไงเนี่ย คือเคสเนี้ย เอาเรื่องของกฎหมายก่อน
ก็คือตอนนี้มันกลายเป็นอาญาแผ่นดินไปแล้วมันเป็นเรื่องบาดเจ็บสาหัส
มันยอมความกันไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานนะ
แต่ในมุมผมเนี่ยผมอยากจะพูดนิดนึงนะครับ บ้านเมืองเนี้ยมันมีเขื่อนมีแปรนะ
ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะแต่ผมสมมุติแล้วกันนะครับว่า ถ้ามันมีเรื่องแบบนี้
พยานหลักฐานอะไรก็ตามเนี่ยมันชัดแล้วอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่เราเอ่อ
ออกมาพูดมาคุยวันนี้คือ อยากให้สำนึกนะครับสำนึกดีกว่าเชื่อเถอะ
แต่คุณจะใช้สิทธิ์อะไรสู้ทางกฎหมายเขาสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
นะครับแต่ในมุมผมเนี่ยผมบอกเลยว่าเป้เนี่ยเป็นน้องผมด้วยอืม
แล้วก็ผมก็เป็นทนายในคดีด้วยก็คิดว่าคดีนี้มันจะยุติแบบไหน
มันก็ต้องยุติตามกระบวนการพิจารณาของศาล นะครับก็ ครับ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายอ่าท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านผู้ชมต้อง
มีความสงสัยเพิ่มเติมว่าเอาแล้วเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆมาเจอกันในงานเลี้ยง
เจอหน้ากันเอาชกกันเลยต่อยกันเลยนี่นะฮะ เห็นบอก ทั้งคู่
ก็คือ คุณบอม กับคุณเป้
เป็นว่าที่ผู้สมัคร สจ ในพื้นที่บางกรวยนนทบุรีทั้งคู่
กำลังจะลงสมัครถ้าเกิดจะมีการลงเลือกตั้งกัน

ผมก็อยากจะฟังทุกฝ่ายแล้วฮะ
แล้วก็ติดต่อคุณบอมคู่กรณีของคุณเป้เอาไว้

ผมก็อยากทราบเหมือนกับท่านผู้ชมว่าเอ๊ะตกลงแล้วอยู่ดีเนี่ย
เจอหน้ากันเนี่ยโอ้โหไปใส่เขาเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่คุณเป้นะฮะคุณเป้หรือว่า ชาวบางกรวยนนทบุรีรู้จักกันดีเนี่ย
ชื่อเสียเป้เสียเป้บางกรวยเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถเบนส์

ใช่ครับเราทำกลุ่มจิตอาสามาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ
นี่ใช่ไหมกลุ่มเป้บางกรวยนี่ใช่ไหมที่มีเสื้อเนี่ย

แล้วเห็นมีข่าวบอก เตรียมจะลงสมัครสจ นนทบุรีครับก็
เป็นแพลนครับที่ชาวบ้านอยากให้ผม ได้เข้ามาลอง รับใช้แบบจริง นะครับ

คุณบอมคู่กรณี ครับเขาก็เตรียมจะลงสอจอเหมือนกัน

แถวบางกรวยเขตบางกรวยเหมือนกันเลยไหม

เคยรู้จักกันครับอืมแต่ถามว่าสนิทกันขนาดไหน

บางข่าวบอกโอ้ยนี่เป็นเพื่อนซีกัน

แล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันแล้วก็มีปัญหากัน
เลยเนี่ยคำเมนต์กันเรื่อยมาครับ

ไม่ได้สนิทขนาดแบบขนาดนั้นเลย
เรารู้จักกันที่ว่าเราทำงานจิตอาสาครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการมาช่วยเหลือกันเรื่องโครงสร้าง

แล้วก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ถูกใจผมตรงไหน

แม้จะอยู่ในพื้นที่ บางกรวยนนทบุรีเหมือนกัน
ไม่ครับไม่เคยคุยกันหลังจากนั้นเลย
มีแค่เจอก่อนหน้าเกิดเหตุประมาณ เดือนที่แล้ว
เจอในงานแค่นั้นครับแล้วก็ไม่ได้คุยกัน

ผมแค่เจอเขาเขามาผมก็อยู่ของผมแค่นั้นเองครับ

แล้วอย่างงานคืนวันเกิดเหตุที่ผ่านมายี่สิบกุมภาพันธ์

คือในในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าเขาเดินขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหม

แล้วในงานเราเรารู้หรือเปล่าว่าเขาอยู่หรือว่าอะไรยังไง อืม ไม่ทราบว่าเขาจะมาครับ ไม่ไม่ทราบว่าเขามาด้วย เรา คือ คือ เราอะตอนแรกอะผมอะเดินขึ้นบันไดนั้นมาตั้งแต่แรก ผมเห็นเขานั่งแล้ว อืม
ผมก็ไม่ได้สนใจเขาอ๋อที่แรกเขานั่งอยู่ข้างบนเขานั่งอยู่ข้างบน
โซนด้านในที่เป็นห้อง โซนด้านนอกที่ว่าสูบบุหรี่ได้ ไม่ครับโซนด้านนอก

คุณเป้ขึ้นมาคุณเป้เห็นแล้วเขานั่งอยู่เห็นเขา
เห็นเขาตรงนั้นแหละแล้วเขาผมก็เดินเข้าไปข้างในเลย

แล้วก็ออกมาสูบบุหรี่กับคุณพี่คนหนึ่ง

คือโต๊ะเขาอยู่ตรงคือถ้าเดี๋ยวดูกล้องอีกทีนะ

แต่เขาเดินเลยโต๊ะเขาไป มาหาผม

อ่าทีนี้พอไปแจ้งความแล้วเนี่ย
แล้วหลังหลังจากที่เอาละระหว่างนี้เหมือนที่ทนายภัยศาลบอก
ก็คือตำรวจอยู่ระหว่างการรอเรื่องของผลการรับรองทางแพทย์
รวมรวมพยานหลักฐานแล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งคู่กรณีมา
เพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหาอะไรเนี่ย
คุณบอมเองเขาก็ไปที่สพบางศรีเมืองมามาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม

ผมเห็นในข่าวนะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นคือความคืบหน้าทางคดี
หรือว่าความกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยในชีวิต
หรือว่าอะไรยังไงในระหว่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือเรากังวลเรื่องความปลอดภัยอย่างเดียว

เพราะคือมันมีคำหนึ่งที่เขากล่าวอ้างกันมา
ว่าเขาจะทำผิดให้เป็นถูก
เรื่องนี้เล็กน้อย เดี๋ยวทำผิดให้เป็นถูกเนี่ย

แล้วจนมาถึงหูผมแล้วทุกคนก็เป็นห่วงผม
ผมถามว่าผมโดนกระทำแบบนี้จะมาทำผิดให้เป็นถูกมันมันมันสามารถไหมอะ

ผมก็ต้องมาถามต้องมาปรึกษาพี่พี่ภัยศาล
เนี่ยเป็นแบบนี้มาเนี่ยทำยังไงพี่
เราต้องมาติดตามคดี ต้องมาให้สื่อคุ้มครองเรา เรื่องความปลอดภัย

วันนั้นเราเกิดอะไรขึ้นเราอยากจะรับผิดชอบเยียวยาหรืออะไรยังไง

เดี๋ยวอ๋อมีสายของตำรวจท่านพอดีนะฮะทนายไพศาลที่วันนี้ไปมาเจอตำรวจใช่ไหมฮะที่สภ.บางศรีเมือง

ท่านพันตำรวจโทนรงค์ซิมสวัสดิ์นะครับ
ท่านรองภูมิกับการสอบสวนรักษาราชการแทนภูมิกับการสพบังศรีเมืองที่นนทบุรีนะฮะ

ครับท่านครับคดีนี้เนี่ยฮะ ณขณะนี้ความคืบหน้าทางคดีอยู่ในส่วนไหนอะไรยังไงครับท่าน
ในเรื่องของความคืบหน้าทางคดีซึ่ง ทางพนักงานสอบสวน ได้รับแจ้งเหตุตั้งแต่คืนมันเกิดเหตุแล้วนะครับเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ในทางปฏิบัติเราก็ ได้ มีการลงพื้นที่ไปดูที่จุดที่เกิดเหตุแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยในที่เกิดเหตุแล้วก็พยานหลักฐานที่ทางวิทยาศาสตร์ก็คือกล้องวงจรปิดนะครับซึ่ง ในส่วนเนี้ย ครับ
กันครับ ครับมีมีการแจ้งข้อหากันหรือยังครับ
ก็คือว่าในทางข้อที่จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
ความบาดเจ็บแต่เนื่องจาก ของคุณเป้ผู้เสียหายเนี่ย
สวน ว่า จากการไปตรวจ ร่างกายบาดแผลตรวจบาดแผลแล้วเนี่ยแล้วก็มีการเอ็กซเรย์บริเวณโครง โครงจมูก นะครับ
ก็มีลักษณะของการคดงอหรืออาจจะหักเนี่ย
ซึ่งอาจจะมีผลในเรื่องของข้อกฎหมาย
ซึ่งจากการ ความผิดในเรื่องของการทำร้ายร่างกายบาดเจ็บธรรมดาก็อาจจะไปเข้าข่ายในเรื่อง บาดเจ็บสาหัสหรือไม่
เนี่ยก็ต้องรอคำวินิจฉัยของของแพทย์ก่อนครับ
ซึ่งแพทย์เนี่ยท่านจะมีความเห็นก็ต่อเมื่อมีการรักษาต่อเนื่องหรือว่าค่อนข้างจะแน่ใจแล้วถึงจะให้ความเห็นครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายเราซึ่งเราเรารอรอตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
แต่ระหว่างนี้ที่รอการแจ้งข้อกล่าวหากันเนี่ยฮะทางคุณเป้เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกเรื่องความไม่ปลอดภัย
เขากังวลเรื่องว่าเขาจะปลอดภัยหรือเปล่าตรงนี้ฮะท่าน
เราจะสามารถ รับรองเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าทางคดีหรือว่าการดูแลเรื่องความปลอดภัยของเขาได้ยังไงไหมฮะ ในใน
ซึ่งซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะประสานกับทางคุณเป้ผู้เสียหาย อีกครั้งหนึ่งซึ่งซึ่ง
ซึ่งเอ่อมีระเบียบในเรื่องของการไปคุ้มครองหรือให้ความดูแลให้ความปลอดภัยเอ่อเอ่อ
อยู่แล้วครับซึ่งซึ่งตรงนี้มันเป็นนโยบายของภูมิคำชา
ซึ่งเรื่องนี้ทางภูมิชาทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่าน
เห็นคุณบอมคู่กรณีของคุณเป้เนี่ยเขาไปพบพนักงานสอบสวนมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ในส่วนของเขาเขาได้ชี้แจงหรือว่าเขาได้บอกในส่วนของเขาว่ายังไงไหมครับท่านครับ
เท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็อ้างว่าอ้างว่าทาง
เขาอ้างว่าคุณคุณเป้เนี่ยพูดจาไม่สุภาพกับเขานะครับโดยให้ให้ให้ของลับ
ก็เลยอาจจะในลักษณะโกรธประมาณนั้นครับ
ซึ่งซึ่งเขาเป็นการกล่าวอ้างของของคู่กรณีครับ
ท่านท่านครับอย่างกรณีอย่างเงี้ยพอมันมีกล้องวงจรปิดอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย
เหตุการณ์ตั้งแต่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี่วันสองมีนาคมแล้วเนี่ยมัน
โอ้โหมัน สิบวันแล้วเนี่ยฮะ การแจ้งข้อกล่าวหามัน
มันต้องรอถึงสิบวันหรือว่ามันจำเป็นต้องรอขนาดนี้เลยฮะ
เพื่อเพื่อจะรอใบพ่งใบแพทย์จะสาหัสไม่สาหัสอะไรยังไง
โดยโดยข้อที่จริงแล้วเราก็สามารถแจ้งข้อกล่าหาได้เลยแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้
ในเรื่องของอย่างที่ที่เรียนให้ทราบในเบื้องต้นนะครับว่าเราเรา
การแจ้งข้อหาในเบื้องต้นเนี่ยเอ่อมันเป็นฐานความผิดคนละฐานกันและการการดำเนินคดีเนี่ย
สมมุติถ้าว่าเราแจ้งข้อหาเบื้องต้นซึ่งใบแพทย์ยังไม่ออกเนี่ยนะครับยังไม่ได้ยืนยันมาเนี่ย
ชันสูตรบาดแผลเนี่ยแจ้งเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นรับอันตรายแก่กาย
ซึ่งมันมีโทษไม่เกินสามปีซึ่งการถูกดำเนินคดีหรือการฟ้องต่อสาร
จะต้องไปขึ้นเอ่อฟ้องต่อสารแขวงนะครับ เราเราแจ้งไว้ก่อน
แล้วเราไปแจ้งเพิ่มไม่ได้เหรอฮะพอมีใบแพทย์ออกมาเพิ่มอย่างนี้
ตรงนี้ก็เรียนในกำลังจะอธิบายครับเพราะถ้าเกิดว่าเพราะว่ามัน
ถ้าเป็นบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการการบาดเจ็บสาหัส
ก็คือแพทย์ลงมาว่าการรักษาพยาบาลเกินกว่ายี่สิบหนึ่งวันขึ้นไป
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีโทษจำคุกสูงกว่าสารแขวง
ก็คือห้าปีซึ่งซึ่งจะต้อง ดำเนินคดีฟ้องต่อสารจังหวัดนะครับ
ครับซึ่งถ้าเราถ้าเราไปแจ้งข้อหาเอ่อในทำร้ายร่างกายธรรมดาเนี่ย
ซึ่งซึ่งซึ่งต้องขึ้นสารแขวงแล้วถ้าเกิดว่าทางผู้เสียหายเขา
ทางผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาให้การรับสารภาพ
ก็จะต้องเป็นลักษณะของการฟ้องใบแดงคือการฟ้องสารแขวง
ซึ่งซึ่งเราจะนำไปฟ้องสำนักภายหลังเนี่ยก็เกิดความเสียหายนะครับ
ก็เกิดผลเสียกับกับผู้เสียหายมากกว่า

เขาบอกโอ้โหมันมีคำกล่าวอ้างที่มันหลุดรอดมาแล้วเขาได้ยินบอก
เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนดำให้เป็นขาวอะไรต่างนานายืนยันว่าเรื่องนี้
ไม่มีใครที่จะสามารถมาเปลี่ยนดำให้เป็นขาวอะไรยังไงได้ใช่ไหมครับ
ซึ่งซึ่งรับผิดชอบดูแลแล้วก็รองจากจากท่านผู้กำกับนะครับ
ให้ให้คำมั่นเลยนะครับเอ่อ
และยืนยันว่าเราจะดำเนินคดีด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ซึ่งผู้บัญชาได้เอ่อกำชับมาเอ่อ
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้การหรือผู้บัญชาระดับขึ้นไปก็บอกกำชับออกมาว่าให้ดำเนินคดีอย่าง ถูกต้องและตรงไปตรงมานะครับ
ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายครับโดยภายใต้พยานหลักฐานที่เราที่ปรากฏนะครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านสำหรับความคืบหน้าทางคดีแล้วก็ข้อมูลนะครับท่านครับ

ผมชอบมากเลยต้องขอบคุณสนสพบางศรีเมืองนะ
เพราะว่าภูมิกับเนี่ยผมว่าคุ้นเคยกันดี
ท่านทำงานตรงไปตรงมาแล้วตำรวจที่นี่ทำงานตรงเป๊ะ

เมื่อกี้ท่านพูดบอกว่าตัวคู่กรณีเนี่ยมาให้ให้ถ้อยคำข้อความว่า

ไปพูดจาไม่ดีกับเขาก่อน ไปให้ไปให้ของ ไปให้ของลับอะไร

เป็นเป็นหลักฐานชิ้นดีก็แสดงว่า
มันทำให้เชื่อได้ว่าใครใครเริ่มก่อน

ข้อความอะไรเนี่ยเขาต้องสืบให้ได้ต้องพิสูจน์ให้ได้นะ
ต้องมีคลิปเสียงมีอะไรมาประกอบให้ได้ว่าเป็นจริง
เห็นตอนที่ในกล้องวงจรปิดเห็นมา
เดินมาแล้วมีพยักหน้าหน่อยหนึ่งใช่ไหมคุณเป้ ยิ้ม

ไม่แต่ตรงนี้เรายังไม่ยืนยันนะ

จากเจ้าที่ให้ให้ถ้อยคำมาเมื่อกี้นี้

ถ้าเขาพูดว่าทางนี้ไปบอกไปพูดอย่างนี้ก่อน
มันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าใครเริ่มก่อนเอาข้อแรกแล้วข้อที่สองเขาต้องไปสืบให้ได้นะว่าทางนี้พูดตามที่เขากล่าวอ้างจริงแต่ผมไม่ยืนยันนะอันนั้นเป็นที่ตำรวจพูดฉะนั้นในคดีนี้ผมมั่นใจสน.บางศรีเมือง
อยู่แล้วครับเพราะว่าและอย่างที่ผมลงมาทำคดีเนี้ยไอ้เรื่องอิทธิพลมาเฟียอะไร

ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักการเมืองอิทธิพลอะไร

ผมถึงลงมาเองฉะนั้นน้องเนี่ยกังวลเรื่องความปลอดภัย

ไปตรงมาแล้วต่อไปเนี่ยผมจับตาดูเรื่องนี้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าสื่อจะต้องรู้

เดี๋ยวผมจะได้ถามว่าเออตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

คอมเมนต์กันเรื่องธุรกิจอะไรยืนยันว่าไม่มีไปแล้วนะ

เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรอีกสักครู่กลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณบอมวุฒิบูลนะฮะซึ่งอยู่ใน กล้องวงจรปิด
ในภาพเหตุการณ์ที่เราเห็นเป็นคู่กรณีของเสียเป้บางกรวย
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิคุยกันทางสายโทรศัพท์นะครับ

อ้าวสายตัดไป เดี๋ยวต่อใหม่นะฮะ
จะได้แบบเสียชื่อเสียงกันไปข้างจมกันไปข้างอย่างนี้

ไม่เกี่ยวครับคือผมห่วงเรื่องความปลอดภัยอย่างเดียว แค่นั้นเองครับ
อีกสองปีเผื่อเขารับสมัครสอจอกันอะไรไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เกี่ยวแน่นอนครับไม่ไม่เกี่ยวครับผมคือห่วงแต่ความปลอดภัย
ตัวผมและครอบครัว แล้วก็ทีมงานที่ธุรกิจแค่นั้นเองครับ มีแค่นั้นนะครับ
เหตุการณ์วันนั้นก็ไม่มีพงไม่มีพูดไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีครับ ไม่ไม่ไม่มีพูด มันไม่ เบนอยู่ ใกล้เดินเดินมาคู่กันเนี่ย
ผมอยู่ในเหตุการณ์เลยครับคือผมยืนยันได้เลยว่าไม่มีไม่มีพูดให้ของลับแน่นอนครับ
พยักหน้าอย่างเดียวครับตอนนั้นครับแม่นี่เมื่อสักครู่นี้ต่อสายคุณบอมอยู่ ไม่งั้นจะได้ถามซะหน่อยหนึ่ง
ก็จะได้เขามีโอกาสเขาชี้แจงในมุมเขานะเราให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายแหละ
ก็ตามนั้นก็พยานหลักฐานอยากจะบอกว่าทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
โทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีนะแล้วใครบ้างที่ร่วมก่อเหตุวันนั้นเนี่ย
ผมเป็นทนายคดีผมก็เอาตามพยานหลักฐาน
ไม่ได้กล่าวหาใครก็ว่าไปตามกระบวนการยุทธรรม
แล้วในในพื้นที่มัน มันยังต้องอยู่ด้วยกันหรือว่าเจอเจอกันอยู่ตลอด

คือที่ผมเป็นห่วงความปลอดภัยเนี่ยคือบ้านผมกับบ้านเขาเนี่ย
มันอยู่ห่างกันประมาณไม่เกินห้าหกร้อยเมตรหรอก ครับ
นั่นนะครับมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมกังวลใจมาก

เพราะว่าบางกลวยมันก็มีอยู่หน่อยหนึ่ง

มันจะสามารถพูดคุยหรือว่า ตกลงเจรจากันอะไรกันได้ไหมในในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หรือว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันเป็นยังไงคดี
คือคุยคุยได้อยู่แล้วครับ คือการการพูดคุยเราเราพูดคุยได้อยู่แล้วนะครับ
แต่คือตอนนี้มันยังไม่มีการพูดคุย เราก็เลยต้องกังวลในความปลอดภัยของเรา นะครับ แค่นั้นนะครับ
พร้อมพูดคุย ครับ อันนี้ผมพยายามโทรไปหาคุณบอมอยู่
ความจริงเมื่อกี้นัดหมายกันแล้วก็ต่อสายติดไปแล้วแต่ว่า ตอนนี้ไม่รับสายซะแล้ว
ครับนะฮะเดี๋ยวให้เขาชี้แจงในมุมของเขาก่อนก็ได้ครับ
คือคือในส่วนของการพูดคุยเนี่ย พูดคุยยังไงคุณเป้ที่ว่าที่พร้อมจะพูดคุย
คือเขาต้องรู้สึกสำนึกผิดก่อนนะครับในสิ่งที่เขาทำนะครับ
คือซึ่งซึ่งเรามันเป็น

คุณบอมพร้อมจะคุยกับผมในรายการไหมฮะ
ก็ตอบตอบได้ฮะเท่าเท่าที่เท่าที่ตอบได้นะฮะไม่ไม่ไม่ให้เป็นการ
ครับ อ่า ทีมทีมงานเสียงเสียงผมจากโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ได้นะฮะเอา คดีความ ครับ
คุณบอมผมผมขออย่างนี้ก่อนว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นอยู่ดีดี
เดินขึ้นมาบนชั้นสองของร้านแล้วก็เจอหน้าเขา
แล้วก็ไปใส่เขาเลยตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้นะพี่ต้องแจ้งให้ทราบอย่างนี้ว่า
ผมผมคงตอบได้เท่าที่จะตอบได้เพื่อที่ไม่จะไม่ไม่ให้ไปกระทบต่อรูปคดีเนาะ

แต่ว่าผมเท้าความอย่างนี้แล้วกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
ผมกับเป้เนี่ย รู้จักกันมาก่อนแล้ว
แล้วก็มีความคุ้นเคยกันสนิทสนมกันในระดับหนึ่ง นะฮะ
ก็เคยก็มีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่ง
ทีนี้คนคนเราเนี่ยนะในความไม่เข้าใจกันเนี่ย

เขาเขาก็มีเรื่องที่ทำให้ผมต้องอัดอั้นตันใจอะเนาะ
ส่วนตัวผมเองก็มีความไม่เข้าใจในตัวเขา

เป็นระยะเวลาสองสามปีแต่เราก็เจอกันตลอดนะฮะ

ทำให้ผมเนี่ยขาดสติเกิดอาการอย่างนั้นออกไป
ยังยัง ไงบอกได้ ไหมฮะมันมันมันยั่วยุยังไงคุณบอมมันทีนี้ ทีนี้ ถามว่า
เสียงยั่วยกมันเยอะคืออะไร เอ่อให้ให้
ให้ ไอ้ตรงนี้ผมว่าผมกับเขาเนี่ย
สองคนน่าจะรู้กันว่ามันมันเป็นยังไงนะ
วินาทีนั้นแต่ว่าขอไม่เล่าดีกว่า
เพราะว่าบางทีมันอาจจะไปเกี่ยวกับรูปคดีเอ่ยอะไรเอ่ย
แต่แต่เรื่องนี้เป็นความในใจที่ผมกับเขาเนี่ยรู้กันอยู่
ครับ นะฮะแล้วเราก็ยังไม่ได้เคยคุยกันตั้งแต่ตั้งแต่นานมาแล้ว
ยังไม่ได้เคยคุยกับเขายังไม่ได้เคยปรับความเข้าใจกันนะฮะ
แล้วบวกกับตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีแต่เรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเล่าให้ฟังต่างนานา
แต่ถามว่ากดเคืองอะไรเขาชนิดที่ รุนแรงไหมไม่
แต่อยาก อยากก็พูดกันตรงๆว่าผมก็ก็ก็ มีความไม่เข้าใจกันนะครับเป็นเป็นที่ตั้งนะฮะ
วันนั้นมันโอ้โหมันยับยั้งชั่งใจไม่อยู่เลยมัน
อัดอั้นขนาดที่ว่าโอ้โหใส่กันแบบใส่เขาขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆมันมันไม่ได้เรียกว่ายับยั้งชั่งใจครับพี่มันจริงๆ
อย่างที่ผมพูดนะพี่นะมัน
แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของของคดีความไป
ต้องเจอกันเห็นเห็นคุณเป้เขาบอกบ้านห่างกันแค่สี่ห้าร้อยเมตรเองไม่ใช่เหรอ จริงๆจริงๆผมกับเขาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเรา เรามีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่งนะฮะ
ก็คือกินเหล้าเมาด้วยกันนะฮะ อยู่เป็นประจำ ครับ
จริงถ้าถามผมว่าวันนี้เนี่ยอยากจะคุยอะไรกันไหม
จริงถ้าเขามีความจริงใจพอที่จะคุยเนี่ย ผมก็พร้อมนะฮะ
คุณเป้เขาบอกเขาก็พร้อมจะคุยเหมือนกันอยากจะเปิดใจคุยกันเหมือนกัน
แต่ว่าเขาบอกคุณบอมต้องยอมรับสิ่งที่ทำลงไปก่อน
ต้องขอโทษเขาก่อนกับสิ่งที่กระทำลงไปเนี่ยคุณบอม

ผมลูกผู้ชายพี่ตามคลิปที่ออกไปผมกระทำก่อนเนี่ย
ผมขอโทษได้ผมไม่มีปัญหามาคุยกันอย่างลูกผู้ชาย
มาคุยกันแบบจริงใจจริงๆผมเนี่ยพร้อม
คือคนเคยเอาพูดกันตรงๆนะพี่คนเคยรักใคร่ชอบพอกันเนี่ย
วันหนึ่งมันมาทะเลาะกันเนี่ยมันเกิดได้ด้วยหลายสาเหตุมัน
มันเกิดความไม่เข้าใจกันได้ต่างนานา
ถามผมว่าผมขอโทษได้ไหมได้ครับผมผมลูกผู้ชายพี่
แล้วผมขอโทษ ผมไม่มีปัญหาเลยฮะ
ต้องจะนัดกันวันไหนไหมฮะใครใครจะนัดใคร
คุณบอมจะนัดคุณเป้หรือต้องให้คุณเป้นัดมาก่อน

ถ้าถ้าเราสองคนยังอยากคุยกัน เรามีมิ
มันดีกว่ามีศัตรูแน่นอนครับ เราสองคนยังอยากคุย อืม

ยังอยากรู้จักกันอยู่ยังอยากเป็นพักเป็นพวกกันมาคุยกัน
แต่ถ้าไม่ได้อยากคุยกันแล้วไม่ได้ไม่ได้ หรือไม่ได้มีความจริงใจที่จะมานั่งคุยกัน
ก็อันนั้นต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจฮะ
คุณเป้อยู่กับผมที่รายการนะยังไงหวังว่าเดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะ
ส่วนเรื่องทางคดีก็ว่ากันไปนะฮะระหว่างทั้งสองท่าน
ในส่วนของคุณบอมชี้แจงตรงนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่พูดคุยกันนะฮะ

นี่คุณบอมนะฮะคุณเป้เขาบอกเขาก็พร้อมขอโทษแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็จะติดต่อส่วนตัวหาอะไรเราก็
ครับหรือว่ายังไงดีเอาสุดท้ายแล้วครับเวลาหมดเอ่อไอ้
เรื่องการพูดคุยผมมันมันต้องคุยกันอยู่แล้วล่ะครับแต่เรื่องของการดำเนินคดีมันก็ต้องไปตามรูปคดี
เขาบอกอะไรยั่วยุอะไรรู้กันอยู่สองคนเนี่ยรู้กัน
ไม่มีเหรอพี่เคยกินเหล้าสีอะไรกันมา
คือมันมีคนไปยั่วยู้เขาแหละเราไม่เป็นแบบนั้นนะพี่มันไม่มันไม่มีหรอก
เอาละครับเราก็เป็นสื่อกลางให้ตรงนี้แล้วก็เรื่องที่สะท้อนออกมาเรื่องความไม่ปลอดภัยด้วย
ยังไงความคืบหน้าทางคดีตามกันต่อนะฮะวันนี้หมดเวลาจริง
ขอบคุณทุกท่านนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทนายไพศาลด้วยครับขอบคุณ
หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี